พาไปดูข่าวนี้หน่อยค่ะมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะเหมือนกัน
ปกติแล้วเวลาที่คุณไปปฏิบัติธรรมไปนั่งวิปัสนาคุณทำไง?
นั่งสมาธิสงบจิตสงบใจเงียบพุทโธพุทโธนะ
แต่จะพาไปดูที่นี่ค่ะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งอยู่ที่สะแก้ว
แล้ววิธีการปฏิบัติเนี่ยแตกต่างค่ะ
ขณะที่ฉันดูตอนแรกดิฉันยังแสบจมูกเลย
ทำไมถึงพูดแบบนี้รู้ไหมดูพร้อมกันค่ะ
โอ้โหนี่ปฏิบัติธรรมหรือว่าระบายอารมณ์ฮะ
นี่แหละคือเขาบอกว่าเป็นการระบายความเครียด
แล้วขจัดสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายคุณ
แต่กลัวจังเลยกังวลจังเลยเรื่องฝอยละอองต่างค่ะ
หายใจเข้าหายใจออกแรงขนาดนี้
นี่เป็นวิธีการทำสมาธิการฝึกลมปราน
ของสำนักปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนา
อยู่ที่พื้นที่บ้านฝั่งคลองที่หมู่สิบห้าตำบลหนองว่า

ดูสิคะคือหายใจเร็วหายใจแรงหายใจถี่

ต้องโยกแขนขยับแขนโยกศีรษะด้วย
แล้วบ้างก็ว่าต้องร้องตะโกนเป็นเสียงสัตว์ต่างตามปีเกิดนะฮะ
แล้วก็นั่งสมาธิด้วยการแสดงอาการท่าทางร้องรำทำเพลง
ชาวบ้านในพื้นที่ก็สงสัยนี่สำนักปฏิบัติธรรมหรือว่ารัฐธิอะไรกัน
ใช่เมื่อกี้คุณบอกว่าต้องร้องเป็นเสียงตามปีเกิด

ปีกระต่าย ไม่รู้อะ ว่ากระต่ายเขาร้องไง
เนี่ยแต่วิธีการที่ปฏิบัติธรรมแบบแปลกที่พิษดารแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงคนที่พบเห็นเขาก็ประหลาดใจ
ทีนี้พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์เนี่ย
พระครูศรีรัตนสรกิจเจ้าคณะอำเภอเขาชะกัน
แล้วก็เจ้าคณะตำบลเขาชะกัน รวมถึงนายปราณสุรีอา อาวอาราม
รัฐผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสระแก้ว
ฝ่ายปกครองตำรวจทหารเนี่ยนะคะโอ้โหไปกันหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปที่เกิดเหตุแล้วก็พบว่าพระธรรมจักรศรีระวังโร
แสดงตัวว่าเป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนา
รวมถึงมีพระอีกหนึ่งรูปแล้วก็มีญาติโยมอยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชม
ญาติโยมนุ่งขาวห่มขาวอยู่ประมาณสิบแปดคนอยู่ในสำนักนี้
ทีนี้ก็เลยเอาคลิปให้ดูแล้วก็ถามข้อได้จริง
ว่าคลิปมันแชร์ออกไปในโลกโซเชียลแบบนี้
รวมถึงวิธีการฝึกสมาธิการฝึกลมปราณเนี่ยมันคืออะไรยังไงอธิบายหน่อย
และเห็นเขาว่าคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมา

เพราะว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เปิดให้ญาติโยมเข้ามาปฏิบัติธรรม
แล้วก็เหมือนจัดกิจกรรมกันในวันวิสาขบูชา
ซึ่งมติมหาเทราสมาคมก็ห้ามจัดกิจกรรม

ค่ะทีนี้ทางเจ้าสำนักเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า
คลิปที่สื่อนำเสนอออกไปเนี่ยมันเป็นการบิดเบือนเป็น
เป็นการใส่ร้ายสำนักปฏิบัติธรรมแล้วก็ปฏิเสธ
คลิปวิดีโอที่กลุ่มญาติโยมนุ่งขาวห่มขาวนั่งร้องเพลงปรบมือเนี่ย
ไม่ใช่กิจกรรมของสำนักปฏิบัติธรรม
อันนี้กรณีที่นุ่งขาวห่มขาวร้องเพลงปรบมือนะ
ทีนี้กลุ่มลูกศิษย์ที่ศรัทธาในวิธีการปฏิบัติธรรมแบบนี้
บอกว่าการแสดงท่าทางที่หายใจเข้าหายใจออกแรง

เป็นการแสดงท่าทางขับลมปรานออกจากร่างกาย

แล้วก็ขับของเสียที่อยู่ภายในออกมาจากร่างกาย
คนป่วยก็จะกลับมามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เหมือนเป็นการระบายความเครียดอีกทางหนึ่ง
คือการปฏิบัติของเราเนี่ยถ้าเราเครียดนะครับ

การปฏิบัติของเราถ้าเราถ้าเราคิดอยู่นะครับ

น้ำหนักลดไปแปดกิโล ก็ฟอกลม
เหมือนเราออกกำลังกายอะเหมือนเรากระแทกแรงแรงแค่นั้นอะ
แล้วคือไงต้องนั่งทำหรือว่ายืนทำ นั่งนั่ง
นั่งค่ะนั่งก็ได้ยิงก็ได้เอาที่เราสะดวก
เหมือนแค่เราออกกำลังกายมือเราก็ไปไปด้วยอะไรอย่างนี้
เอาเงี้ยเหมือนเราไปฟิตเนสอะ
แต่เราใช้ลมปานขับเคลื่อนลมอะค่ะมันก็เลยแบบ
คือทำให้สุขภาพคนที่ป่วยแข็งแรง
ก็คือเหมือนออกกำลังกายนั่นแหละค่ะแต่ใช้ลมปาน
ทำยังไงนะพี่ลองสาธิตอีกรอบ แป๊บนะ
นี่ค่ะทางด้านเจ้าคณะอำเภอเขาชะกันนะคะ

ปรากฏว่าที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ไม่ได้รับการรับรองว่าเป็นวัดและสำนักสงฆ์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ทีนี้ทางคณะสงฆ์อำเภอเขาชะกัน
ก็เลยมีมติให้พระธรรมจักรเจ้าสำนักศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนาเนี่ย
กลับต้นสังกัดเดิมตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา
รวมถึงจะต้องรายงานตัวกับพระครูบรรพฤษพัฒนาพร
เจ้าอาวาสวัดถ้ำเขาชะกันที่เป็นพระอุปชาด้วย
ส่วนนายอำเภอเขาชะกันแล้วก็ผอโรงพยาบาลเขาชะกันเนี่ย
พอเห็นแบบนี้แล้วแหมคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนกังวล
เรื่องของฝอยละอองสมมุติเกิดว่าเขามีเชื้ออยู่ในร่างกาย
แล้วมาฝึกลมปลานด้วยวิธีนี้มันจะเป็นการแพร่เชื้อหรือเปล่า
ดังนั้นค่ะก็เลยมีการบังคับใช้กฎหมายควบคุมโรคติดต่อ
สั่งกักกันตัวญาติโยม สิบแปด คน ที่ไปเจอที่สำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ
ห้ามออกนอกพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เป็นเวลาสิบสี่วัน
แล้วระหว่างนี้ค่ะจะมีสาธารณสุขอำเภอ
จะมีอสมให้ความช่วยเหลือเอาสิ่งของเอาอาหารมามอบให้
และที่สำคัญไปกว่านั้นต้องลงมาตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย

คือก็ไม่รู้ไงว่าจะมีอุณหภูมิสูงหรือว่าจะมีเชื้ออะไรหรือเปล่า

เรื่องของทางสงฆ์จะพิจารณาให้สำนักปฏิบัติธรรมนี้เปิดหรือไม่อย่างไร

แต่ว่าเรื่องของทางประชาชนเองผู้ว่าบอกว่า
สะแก้วไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดมามากกว่าสามสิบวันแล้ว
ดังนั้นเราจะให้มีการจัดกิจกรรมมีการรวมตัวกันแบบนี้
แล้วก็เสี่ยงต่อโควิดไม่ได้นะครับ